ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนนะ
ค่ะใครที่รออยู่ว่า

แล้วก็วันนี้ค่ะวันนี้จะได้รู้กันอย่างแน่นอน

ส่งข้อความกันมาเยอะนะมาลุ้นกันหน่อยค่ะว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีหรือไม่

อะก็ส่งข้อความมาเราถามไปฮะว่าคุณผู้ชมชอบอากาศแบบไหนมากที่สุด
จะร้อนจะหนาวหรือจะเป็นแบบว่าฝนตกชุ่มชำส่งกันมานะฮะและอย่าลืมแฮชแท็กก็คือ
ตัวสี่เหลี่ยมน่ะหมายเลขโทรศัพท์คุณผู้ชมส่งกันมาด้วย
เดี๋ยวจะเลือกเลยจะเลือกว่าใครเป็นผู้โชคดีในวันนี้
ผมย้ำนะไอ้เพราะอะไรนี่ต้องบอกหน่อยนะ
เหตุผลแบบโดนใจอะครับ เออไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะจะตอบความจริงจะตอบสนุกสนานได้หมดทุกข้อความ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าถ้ารายการนี้ใครเป็นผู้โชคดีจะได้ไป
เคยดูโฆษณาเขาป่ะผมกลับไปหลอนพับพับพับทุกวัน ต้องยอมพับเขาจริงๆ
ติดตามข่าวสารกันหน่อยนะครับอัปเดตกันหน่อยกับเรื่องของการลงทะเบียนแก้หนี้ออนไลน์
หลายคนมีหนี้และอยากจะให้ใครต่อใครหน่วยงานภาครัฐหรือว่าธนาคารต่างให้มาช่วยเหลือก็ไปลงทะเบียนกันไว้
ซึ่งบางคนก็บอกว่าลงทะเบียนเอาไว้ทำไมทำไมยังดูเงียบเงียบเงียบหายไลน์ไม่ตอบ
ยังไงดีล่ะ ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเรามีคำตอบมาให้ฮะ
บางคนเขาก็เป็นกังวลใจนะครับหลังจากที่ลงทะเบียนไปแล้วเอ๊ะขั้นตอนต่อไปเขาจะดำเนินการอย่างไรกันต่อ
เล่าให้ฟังแบบนี้ครับขั้นตอนหลังจากลงทะเบียนไปแล้วนะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขากำหนดขั้นตอนเอาไว้แบบนี้ก็คือ
ลูกหนี้ยื่นคำขอผ่านเว็บไซต์แล้วนะหลังจากนั้นรอเลยรอรับโทรศัพท์แล้วขั้นตอนจากลงทะเบียนสัก สามถึงสี่ วัน
แบงค์ชาตินะฮะจะส่งเรื่องให้กับผู้บริหารทางการเงินที่ร่วมในโครงการตามที่ผู้ลงทะเบียนเขาระบุเอาไว้
ให้ทางธนาคารติดต่อกลับมาก็คาดว่าจะสักสิบสี่วันจะมีการติดต่อกลับไปยังลูกหนี้เพื่อเจรจาในเรื่องของเงื่อนไข
แต่สำหรับลูกหนี้ที่ลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ยฮะก็สามารถไปตรวจสอบสถานะผ่านเว็บไซต์ได้นะ
และหากยังไม่ได้รับการติดต่อกลับอันนี้แหละปัญหาหลายคน ถามมาโอ้ทำไมยังเงียบหายไลน์ไม่ตอบยังไงยังไงค่ะ
ก็นี่แหละครับเขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณสักสิบแปดวันได้แต่ถ้าหากว่าเลยเวลาไปแล้วยังไม่โทรกลับมาก็ลองติดตามสถานะให้ผู้บริการที่ท่านเลือกลงทะเบียนไว้ลองติดต่อไปหาเขา
เดี๋ยวเขา ก็จะให้คำตอบว่าเอ๊ะทำไมถึงยังไม่ได้ติดต่อกลับไปนะครับ ส่วนการจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้แบ่งเป็นสองระยะครับ ค่ะ ค่ะ
ระยะที่หนึ่งก็คือ มหกรรมร่วมใจแก้หนี้ออนไลน์จัดให้ลูกหนี้เขาร่วมลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกกันยายนหกห้านี่แหละ
จนถึงสามสิบพฤศจิกายนของหกห้าปีนี้นะครับระยะที่สองอันนี้น่าสนใจครับคุณชิสา
ก็คือมหากรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรโดยจะจัดงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
จนถึงมกราคมปีหน้าก็จะมีเจ้าหน้าที่นะฮะ
เข้าไปร่วมกับทางสถาบันการเงินเฉพาะกิจของทางภาครัฐและธนาคารกรุงไทย
ซึ่งก็จะมีการสัญจรไปในจังหวัดต่างนะครับอย่างในหัวเมืองกรุงเทพนะครับ
เมืองหลวงของเราก็จะมีอยู่แล้วรวมไปถึงขอนแก่นเชียงใหม่หาดใหญ่
แล้วก็ชนบุรีครับ สำหรับลูกหนี้ที่เข้าร่วมได้นี่นะคะ
ก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องของการชำระหนี้ครับ
ซึ่งได้รับผลกระทบมาจากการขาดรายได้ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะ
คือเขาก็จะมีเกณฑ์ต่างใช่ไหมที่มันแตกต่างกันออกไป
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นข่าวดีของพ่อค้าแม่ค้าขายอาหาร
รวมถึงชาวบ้านอย่างเราในการหุงหาอาหารด้วย

ตอนนี้ก็มีมาตรการในการตรึงราคาต่อไปอีกค่ะ
อะปฏิเสธไม่ได้เนอะ
ทำกับข้าวมันก็ต้องใช้กงใช้แก๊สกันนิดนึง

หลังคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบงค่ะ
มีมติให้ตรึงราคาก๊าซหุงต้มเอาไว้อยู่ที่ สี่ร้อยแปด บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม
ตรึงราคานี้ต่อไปอีกสองเดือนนะคะก็คือในช่วงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมนี้
เป็นการช่วยลดผลกระทบจากค่าครองชีพที่มันแพงขึ้นของประชาชนนี่แหละครับ
แต่มตินี้มันก็จะส่งผลต่อสภาพคล่องของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเหมือนกัน
โดยวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะกองทุนน้ำมันติดลบ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท
อันนี้เราก็รายงานให้ฟังมันก็เป็นเรื่องของภาพรวมภาพใหญ่
บางทีเราเห็นว่าเออพอตรึงราคาแล้วมันดีกับเราแต่มันส่งผลกระทบทางด้านลบต่อใครบ้าง

กันด้วยนะคะก็อัปเดตแบบนี้กับเรานะคะ
มาดูเรื่องของข่าวปลอมผมไม่อยากจะเชื่อจริงว่าข่าวปลอมแบบนี้มันจะมีด้วย
มันเป็นอะไรที่พออ่านแล้วก็โอ้โหคิดได้ว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ
ข่าวแบบนี้เขาบอกว่าถ้าถูกตะขาบตะขาบมันมีพิษนะบางตัวนะ
ตะขับกัดแล้วมีพิษอะไรแบบนี้แล้วก็

เขามีข่าวมาว่าเอาคางคกไปดูดพิษตะขาบ

บ้าแล้วไปดูหน่อยฮะ

จ้า จริงฮะเพราะว่าผมเนี่ยนะฮะดูข่าวนี้แล้วผมก็กลัวว่าใครจะเชื่อไป
อย่างผมเนี่ยดูปั๊บผมรู้เลย

เอางี้ละกันมาเล่าสู่กันฟังและความทำความเข้าใจตรงกันไปเลยว่า
มีข่าวแบบนี้ออกมาว่าถ้าหากถูกตะขาบกัดแล้วนำคางคกมาช่วย
ในการถูไถดูดพิษมันจะเป็นไปได้เหรอ
เป็นไปไม่ได้หรอกครับอันนี้คือข่าวปลอมนะครับ
แล้วที่สำคัญเกิดเอาคางคกมาอยู่ใกล้เอา

เออใช่คุณบางตัวเนี่ยคางคกก็มีพิษนะ

คือทางการแพทย์เขาก็แนะนำนะครับมันก็มีความเสี่ยงนะ
เกิดเอาคางคกมารักษามาถูไถที่บริเวณแผลที่ถูกตะขาบกัด
แล้วก็เดี๋ยวมันจะติดเชื้อหนักกว่าเดิม

มันจะตีมั่วไปกันใหญ่มันเป็นมุกที่มั่วตัวมากเลยนะ

แต่คุณผู้ชมฮะเล่าสู่กันฟังว่าบางทีมันมีข่าวปลอมแบบนี้ดูแล้วต้องใช้สติในการรับชมกันด้วย

บางทีเราอาจจะอยู่ในสภาวะที่ต้องการหาทางออกไง
เห็นแบบนี้ปุ๊บเราอาจจะแอบหลงเชื่อไปโดยปริยา
บอกแบบนี้ไม่ว่าจะถูกตะขาบกัดนะอะไรอย่างนี้

เช่นเดียวกันกับการถูกงูฉกงูมีพิษฉก

พิษมันจะออกมาไม่ใช่หรือเอาอะไรมารัดก็ตามให้มันแน่นจนเกินไป
อันนี้ก็ไม่ถูกวิธีการที่สำคัญที่สุดคือล้างน้ำสะอาด
ให้มันช้าออกไปก่อนแล้วก็รีบไปหาหมอ
นะคะเตือนกันตรงนี้นะครับส่วนเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมยังคง
รายงานให้ทราบนะคะอย่างที่อ่างทองตอนนี้ก็วิกฤตนะคุณชนะ
ล่าสุดค่ะฟาร์มนกกระทาในตำบลป่างิ้วเนี่ย
ถูกน้ำท่วมทะลักเสียหายเยอะเลยค่ะ
ไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
นกกระทาเนี่ยตายกว่าสองแสนตัวเลยคุณชนะ

ที่นี่คืออเนกฟาร์มนกกระทาตะบนป่างิ้วอำเภอเมืองอ่างทอง
เขามีเนื้อที่กว่าสี่สิบไร่ถือว่าใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่แม่น้ำหนองน้ำใดนะคะ
แต่คือ มันคือฟาร์มนกกระทาที่ถูกน้ำท่วม

เรียกว่าน้ำไหลท่วมมาแบบนี้เพียงชั่วข้ามคืนเลยค่ะน้ำเอ่อล้นข้ามถนนเส้นป่างิ้วโพทองมาตั้งแต่วันที่สิบเก้าตุลาคมนะคะ
ครับ รอบฟาร์มเนี่ยจริงเขามีคันกั้นน้ำเอาไว้ค่ะแต่ว่ามันสู้แรงน้ำไม่ไหว
ระดับน้ำเนี่ยไหลทะลักมาทำให้ท่วมสูงหนึ่งถึงสองเมตร นกกระทามันอยู่ในฟาร์มอยู่ในกรงทำไงอะโอ้โห
มันหนีไม่ ได้อะ ช่วย ไม่ทันหนีก็ไม่ได้ก็เลยถูกน้ำท่วมตายกว่าสองแสนตัว โอ้โห
โรงเรือนเครื่องจักรรถยนต์อาหารสัตว์จมน้ำเสียหายหมดเลยค่ะ
ประมูลมูลค่าความเสียหายก็ประมาณยี่สิบล้านบาท แล้วน้ำมันลึกประมาณเนี้ยเข้าออกอะ
ก็ต้องใช้เรือเนอะแล้วดูกระแสน้ำดิ ไหลเชี่ยวอยู่เลยค่ะ
เจ้าของฟาร์มคือคุณอเนกศรีเขียวสดอายุหกสิบห้าปีบอกว่าทางฟาร์มก็เตรียมการป้องกันรับมือไว้เป็นอย่างดีแล้ว
แต่ว่าน้ำมันมามากกว่าที่ประเมินไว้
ตอนนี้ได้แต่ทำใจค่ะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วขอเริ่มต้นใหม่นะ
ที่สำคัญคือขอขอบคุณหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือด้วยค่ะ ครับ

ตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองอ่างทองนั่นแหละ
ตรงนั้นก็ได้รับผลกระทบเดือดร้อนไปทั่วเลยนะฮะ
เขาบอกว่าน้ำท่วมขังเลยทีเดียว
แล้วชาวบ้านที่นั่นเขาก็ร้องเรียนมาด้วยนะ
บอกว่าขอละกันเรื่องของข้าวปลาอาหาร

ใช่ค่ะรวมไปถึงเรื่องของข้าวปลาอาหารของหมาด้วยนะ

อีกอย่างหนึ่งที่เขาลำบากคือเรื่องของเส้นทางเข้าออกนะ
ตอนนี้ต้องใช้เรือในการสัญจรไปมา
แล้วก็คงจะต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไปสักพัก
ถ้าหากว่าใครหน่วยงานไหนช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันไป
ย้ำอีกทีนะตรงนี้วัดไซตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะเดี๋ยวก็ถึงหน้าหนาวแล้ว

เตือนภัยกันหน่อยครับคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าไปเจอกับมือปริศนา
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้สรุปนี่มันมือคนหรือมือผี

น่ากลัวนะคะ แต่มาเป็นนิ้วอย่างนี้เลยเหรอ?

ดู โอ้โห นั่นสิครับ อุ้ย หลอนนะคะ
เรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้ต้องไปพิสูจน์ความจริงหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตามภาพในกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้เนี่ยเป็นช่วงเวลาสักตีสามครึ่ง
ช่วงนั้นนี่คือหลับปุ๋ยแล้วนะ ไม่รู้เรื่องเลยล่ะครับ หลับสบายเลยล่ะ
ในช่วงที่ผู้หญิงคนนั้นเขาหลับมีมือโผล่มาแบบนี้
ไปถามนางสาวสิริรักษ์รุ่งแจ้งอายุสามสิบปีคนที่นอนอยู่กับลูกนั่นแหละ
นางสาวสิริรักษ์เขาบอกว่าตอนนั้นนะคะคุณนักข่าวดิฉันสะดุ้งตื่นมาแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์มันเกิดที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดปราจินบุรีนะครับ
และนางสาวสิริรักษ์เนี่ยก็พาผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปดูเลย
ตรงนั้นข้างข้างอะมันมีหน้าต่างเออมันก็อยู่ในระดับที่ไม่สูงด้วยนะคะคุณชนะ
งั้นก็เลยเดาไปได้ว่าเอ้ามีหรือเปล่า มีใครหรือเปล่าที่มายืนอยู่ตรงนั้นแล้ว ล้วงเข้ามา อืม
มันเปิดได้ไหมเขาบอกว่ามันเปิดได้นี่ไงเปิดให้ดูเลยเนี่ยฮะ
เปิดแบบนี้ได้คือเรื่องของเรื่องเธอไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
แล้วก็ตกใจเหมือนกันว่ามีมือแบบนี้โผล่มา
ตอนแรกเธอก็คิดเหมือนกันเรื่องของผีสางนางไม้หรือเปล่า
แต่พอไปดูข้างนอกปรากฏว่าเอ้า หน้าต่างมันเปิดอะ
แล้วที่สำคัญมุ้งลวดมันขาดมันเหมือนสามารถเอามือทะลุล้วงเข้าไปได้
นั่นแหละครับพอเห็นแบบนี้แล้วก็น่าจะรู้เลยล่ะไม่แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ผีแววมันน่าจะเป็นคน
เป็นขมงขโมยเป็นโจรแน่ น่ากลัวมากค่ะ
ลองฟังเสียงเธอเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยครับ
มันมีมุ้งลวดอยู่แต่เขาน่าจะดัน
ว่า เพราะว่ามันเปิดหน้าต่างได้ไม่น่าใช่ผี
มันเปิดหน้าต่างออกมาเยอะมากไม่น่าใช่ผี
เพราะว่าหน้าต่างมั่นใจว่าปิดแล้ว
เธอมั่นใจแบบนี้แล้วรีบไปหาคุณตำรวจเลยนะครับ
ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภบ้านสร้าง
เป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
คุณตำรวจมาตามจับมือผีเฮ้ยมือโจร
อะเนี่ยฮะขนาดมีกล้องวงจรปิดติดไว้อย่างนี้ด้วยนะ
ค่ะเออมือใครเนี่ย
ถ้าคิดถึงเรื่องของเหตุการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
โอ้โหตามลักษณะแล้วเนี่ยดูแล้วมันน่าจะเป็นคนแน่
แล้วกล้าทำขนาดเนี้ยแล้วไม่รู้ว่าครั้งต่อไปมันจะทำอะไรอีกไง
สิ่งที่เราทำได้ก็เป็นเรื่องของการป้องกันอย่างน้อยมามีกล้องวงจรปิดแล้ว
ถัดมาดิฉันว่าเราต้องสำรวจเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเรา
หน้าตรงหน้าต่างมันปิดมิดชิดไหม ใช่
เมื่อกี้มุ้งลวดมันขาดก็น่าจะต้องซ่อมแซมหรือติดเหล็กดัดไปเลยไหม

นี่เลยนะคะเพราะว่ามันมีโจรเนี่ยค่ะกำลังจะมาขโมยทรัพย์สินของคนที่หลับอยู่

ศึกษาเขาก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไว้เป็นหลักฐานค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไปรู้จักกับสองคนนี้หน่อยละกันนะคะสองนักศึกษานี้คือนายเสืออายุสิบแปดปีและนางสาวสวยอายุสิบแปด ปี คนนอนก็เอะใจ
เป็นนามสมมุติ เป็นนามสมมุตินะคะเป็นนักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เล่าให้นักข่าวฟังว่าหลังเลิกเรียนก็ชวนกันมาเดินเล่นสวนสาธารณะน้องประจักษ์สวนชื่อดังในอุดรนี่นะคะ
ตอนที่เดินเล่นอยู่เนี่ยเห็นผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาใส่เสื้อสีเหลืองนี่แหละกำลังค้นหาสิ่งของในช่องเก็บของของรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ลักษณะดูท่าทางมีพิรุษเหมือนไม่ใช่เจ้าของรถนะคะ
แต่เขาก็บอกนะว่าแม้เขาจะลองค้นหาแล้วเนี่ย

แต่จากนั้นผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายค่ะ
ค้นกระเป๋าเป้ของเด็กนักศึกษาชายที่นอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ โอ้นี่ไง
แล้วเอาแล้วจังหวะนั้นแหละค่ะเขาก็เลยหยิบมือถือขึ้นมา
ถ่ายวีดีโอเอาไว้ให้เพื่อนนะคะ
และก็ถ่ายผู้ชายที่เป็นคนร้ายเอาไว้ด้วยเหมือนกัน
คือทำทีจะถ่ายเล่นกับเพื่อนนั่นแหละ
ใช่นี่ให้เพื่อนไปยืนเหมือนกับว่าถ่ายรูปตรงนี้นะ
แต่จริงก็คือจะถ่ายคนร้าย
แล้วดูผู้ชายเสื้อเหลืองคนนั้นดูเขาจะรู้ตัวนะ
ใช่ค่ะ ยืนตัวตึงเลย
ตัวตึงแบบนี้ไม่ดี แต่สักพักหนึ่งเขาก็เดินหนีออกไป ไม่ดี
เหมือนรู้ตัวแล้วว่าถูกจับได้
ส่วนนักศึกษาชายที่นอนหลับอยู่ก็ตื่นขึ้นมาพอดีค่ะ ครับ
แล้วมาตรวจสอบทรัพย์สินเพราะว่าเงินหายไปสี่สิบบาท
ตอนนั้นเนี่ยนะคะนักศึกษาที่เขาถ่ายคลิปไว้
เขาบอกก็ไม่กล้าตามไปถ่ายต่อนะ
เพราะกลัวว่าคนร้ายเขาจะมีอาวุธไงคุณชนะ

ใช่นะคะก็ถือว่าปลอดภัยด้วยต่อตัวเองด้วย

ซึ่งน้องเขาก็บอกนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่เห็นคนร้ายมาเกาะเหตุในลักษณะแบบนี้
แล้วก็ก่อเหตุตอนกลางวันในสวนสาธารณะที่หลายคนมาพักผ่อน
เขาอยากจะพักผ่อนหย่อนใจให้สบาย
แต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็น่ากังวลใจเหมือนกัน
จะได้ฝากเตือนกันเนาะเจ้าหน้าที่ที่ เกี่ยวข้องนะ ใช่ค่ะ
เอาง่ายอย่างน้อยคุณตำรวจได้ลงพื้นที่กวดขันหน่อย
รวมถึงเราเองก็อาจจะต้องเก็บทรัพย์สินให้ มิดชิดเรียบร้อยต้องระวังตัวเราเองด้วย

อะมาเรื่องนี้กันบ้างเขาว่าแปลกแล้วก็ไม่เคยเห็น
เรื่องของการขนแรงงานแรงงานเถื่อนเ ข้าประเทศ เออ
โอ้โหใครจะเชื่อเขาขนกันแบบนี้เลยเหรอครับ
ออกมา เดี๋ยวใจเย็นไม่มีอะไร โอ้โห นี่ โอ้โหรถกระบะคันนี้ โอ้โหใช้เครื่องกี่สูบเนี่ย โอ้ย อยู่ยังไงคะ โอ้

ข้างล่างนี่สูบกันเพลินเลย โอ้โหมีคนมาด้วยแล้วอยู่ในช่องลับแบบ นี้ครับ โอ้โหเป็นห่วงนะเอาจริงๆ ขาดอากาศหายใจตายได้เลยนะ อ่าเนี่ยฮะเขาดัดแปลงครับรถกระบะกันเนี่ยถูกดัดแปลงให้มันมีช่องลับอยู่ตรงท้ายกระบะตรงจะเรียกท้ายกระบะก็ไม่ถูก มันโอ้ยคนไม่ใช่เครื่องยนต์คุณชนะ แล้ว หายใจยังไงล่ะคะ ใช่ จริงค่ะ เออใช่ อือหืออยู่ข้างล่างอะอยู่ ใต้กระบะอีกทีนึงอะ ให้เป็นช่องสำหรับ บรรจุบรรทุกคนลงไปได้ ตบตาคุณตำรวจ

ก็ไม่พบเอกสารการเข้าเมืองอีกทั้งสองคนนั้นนะผู้หญิงน่ะที่นอนอยู่ใต้ กระบะนั่นนะ รับสารภาพแอบมาเพื่อจะหางานทำนั่นเอง โอ้โห อะสุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีไปนะครับ กระบะ อืม เออ อืมมันก็เป็นการดิ้นรนของคนที่อยากจะได้เงินได้ทอง ต้องการได้อาชีพโอกาสดีๆในการดำรงชีวิตแต่มันผิดตรงที่วิธีการเข้ามาจริงๆมันก็มีความร่วมมือกันนะระหว่างต่างประเทศระหว่างประเทศเราและเพื่อนบ้านถูกไหม น่าจะต้องศึกษาหาวิธีแล้ว ก็จะมีทางออกที่ อืมก็ต้องมาให้ถูกอะ อืม อืมครับ อืม
นี้นะคะ ไปดูเรื่องของการตามหาแมวกันหน่อย เวลาแมวมันหายออกจากบ้านเราทาสแมวอย่างเรานี่โอ้โหใจคอไม่ดีนะคุณชนะมีวิธีหนึ่งอยากจะแนะนำฝากแมวจรเนี่ยช่วยตามนะ จะตามกลับมาได้ไหมไปดูค่ะ ครับ หือ นะฮะ
ลุงเคยมาจีบอะเขาจะสีเทาๆขนยาวนะ เขาชื่อโชยุบอกให้เขากลับบ้านด้วยนะแม่เขาตามหา บ้านเขาอยู่ตรงนี้ถ้าเจอบอกให้เขาตามหากลับมา เฮ้ย
นี่ไงคะลุงแมวจรเนี่ยพาเจ้าโชยุที่เจ้าของเขาตามหามาส่งถึงบ้านเรียบร้อย เฮ้ยเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เฮ้ยขนลุกแล้ว คือเจ้าโชยุน้องแมวแสนรักที่เลี้ยงไว้ได้หายไป ขอดูตอนแรกหน่อยได้ไหม
เจ้าของก็ตามหาแล้วตามหาอีกไม่รู้จะทำยังไง เนี่ยค่ะ สีน้ำตาลสีเทาเนาะสีเทาดำสีสวยสวย นี่ นี่คือแมวที่หายไป
แต่ก่อนจะเจอเจ้าแมวตัวนี้คลิปต้นเรื่องก็คือที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นั่นน่ะเนี่ย
ก็คือว่ามีแมวจรมาแอบซุ่มอยู่ตรงนี้ และเห็นมาป้วนเปี้ยนอยู่บ่อยๆก็เลยบอกกับแมวจรไว้ว่าลุงจรเรียกลุงจร
ลุงจร ลุงจรช่วยไปตามแมวโชยุกลับมาให้หน่อยแล้วบอกรูปภัณฑ์สันฐานอะไรกันไป
อะสักพักหนึ่งลุงจรเดินออกไปเออนี่ช่วงหัวค่ำนะแล้วตีสามกลับมาพร้อมกับเจ้าโชยุนะ
คิดดูคุณ นี่นี่คือไปตามมาให้นะ
ไม่รู้แหละไปรู้เรียกกันมาแบบไหนค่ะไปเจอที่ไหนไม่รู้แหละแต่ว่าพามาส่งบ้านได้อย่างปลอดภัย
น่ารักอะ เออนะคะเรียกว่าน่ารักทั้งเจ้าโชยุแล้วก็น่ารักทั้งลุงแมวจรนี้เลยทีเดียว
ทีนี้คุณเชื่อไหมว่า เมื่อลุงจรเป็นแมวที่รู้ความขนาดนี้เจ้าของอะเจ้าของคลิปเธอพยายามจีบลุงจร ยังไงครับ
จีบเหรออยากจะให้ลุงจรมาอยู่บ้านไม่ต้องเป็นแมวจรจัดอีกต่อไป
ดูลุงจรนั่งนอนอย่างเงี้ย ถ้าผม เป็นลุงจรนะอาจจะบอกกับเจ้าของบ้านว่าเอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง เอ้ยน้องน่ารัก มาก
ลุงจรชอบอยู่เดียวๆเป็นเป็นแมวรักสันโดษแล้ว ดูท่านั่งเด เออ เออเนาะดูไม่ได้สนอก สนใจอะไรยังไง
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าไปคิดอะไรมากตามให้สบายอยู่แล้วลุงจรแกว่าอย่างนี้
ลุงจรขอเป็นแมวผู้พิทักษ์ แล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวลุงจรแวะมาหาที่บ้านเอง

ลุงจรขออย่างนั้นแต่เจ้าของก็พยายามหาวิธีจีบจีบลุงเหมือนกันนะ

ก็ต้องให้ชาวเน็ตหรือว่าธาตุแมวช่วยกันแสดงความคิดเห็นรวมถึงให้กำลังใจด้วยนะคะ
จะให้ลุงจรเป็นลุงจรต่อไปหรือให้ลุงจรเนี่ยมอบตัวมอบใจให้กับเจ้าของคลิปดี
ก็ลองเม้นต์มาคุยกันได้เลย เออน่ารักนะคะ ครับ
ดิฉันเห็นอย่างนี้ดิฉันก็แอบหลงรักแมวขึ้นมานิดนึง

โหคุณจะรักมันหลงมันเพราะว่ามันมีวิธีการทำให้เรารักแล้วก็หลง

ไปดูเรื่องสนุกภายในครอบครัว
เขาบอกว่าการโฆษณาเนี่ยการลงเสียงโฆษณามันต้องเสียงหล่อใหญ่

ติดตามคู่กัดสะบัดข่าวอะไรประมาณนี้
และน้ำเสียงที่ใช้ในการลงเสียงโฆษณาเนี่ย
ลองเอามาเปลี่ยนดูสิมาเปลี่ยนเป็นคำที่แบบว่า
ชื่นชมเมียรักเมียรักเมียมากแบบนี้ครับ
ชอบพูดจะไปไหนก็ไป แต่พอไปกลับมาถาม ใครให้ไป
ถ่ายรูปให้ก็บ่นถ่ายให้อ้วนอีกแล้ว
ไม่ได้เป็นที่คนถ่ายจ้า โปรโมชั่นพิเศษ
คืนที่ฝันร้ายเก็บมาตีกันได้ สิบ วัน
อยากเปลี่ยนไปมีผัวแล้ววันนี้ นี่ไม่ได้ด่านะนี่คือชื่นชม
ชื่นชมทั้งนั้นถ้าไม่รักไม่คิดถึงไม่พูดหรอก
จะเชื่อดีไหม
แต่จะบอกให้พี่คนนี้แกลงเสียงโฆษณา

เสียงเพราะเสียงหล่อเลยแล้วเขาก็มีทำเทรนนิ่งสอนคนสนใจลงเสียงโฆษณาด้วยนะ
แต่วันนี้มาเวอร์ชันแปลก มาในเวอร์ชั่นชื่นชม
มันใช่ไหมเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าถ้าฟังเสียงอย่างนี้แล้วรู้สึกว่ามันรื่นหูดี
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีดีที่เอาใจสายกินกันบ้างคุณชนะวันนี้เอาใจคนที่ชอบนม

ดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย ร้านนมสดร้านนี้บอกเลยว่ามีเมนูสุดฟินค่ะ เมนูอะไรบ้างอยู่ที่ไหนติดตามในช่วงสะบัดรอบ กรุงครับ อืม สะบัด รอบกรุง
ว้าว หวานหวานฉ่ำๆ นะใส่นมเยอะๆด้วย ถูกอกถูกใจ โอ้ย ชอบหวานหวานเนี่ยชอบ ดีจ้ะ ร้านนี้ชื่ออะไร
ร้านนี้คือร้านเล็กใหญ่นมสด เชื่อว่าหนุ่มๆสาวๆนักศึกษามหาวิทยาลัยดังแถวนั้นน่าจะรู้จัก
เพราะว่าอยู่ที่บรรทัศน์ทองตรงข้ามซอยจุฬาสิบสองนะคะ
กินเยอะ ใช่ถ้าไปช่วงดึกเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะมีที่จอดรถมากมายนะคะแล้วก็มีเมนูหลากหลายให้เราเลือกทานค่ะ
ขนมปังปิ้งก็มีปังเย็นก็มาเมนูน้ำต่างแบบร้อนแบบเย็นก็มีหมดเลยค่ะ
แต่เมนูสุดฮิตที่ต้องสั่งทุกโต๊ะเลยค่ะคุณชนะก็คือปังเย็นโอวัลตินภูเขาไฟถ้วยใหญ่ๆเครื่องแน่น ยังไง

แล้วยังมีขนมปังที่ ทาแยมทาครีมทานมเนยก็ว่าไป มีแบบเป็นแผ่นแบบเป็นก้อนเหมือนกับฮันนี่โทสมาแบบนั้นเลย
ชอบนะ เยอะแยะค่ะ เดี๋ยว เขา กินอวด เรา นะใครที่แบบ สาวๆเออรักษา หุ่นกินแผ่น บางๆนะ กินแบบนี้ ใจ เขานอนกัน กินปิ้งเตาถ่านกับปัญหา ไม่ใช่ของ เย็น เออ อา
ดีที่สุดเลยค่ะอ่าแล้วทางร้านเขายังมีดนตรีสดมาให้ฟังด้วยนะ มีดนตรีด้วยเหรอ
ดื่มนมไปนะคะแล้วก็ฟังดนตรีสดไปเพลิดเพลินทีเดียวบอกแล้วกันว่าร้านนี้เขาเปิดทุกวันค่ะ
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะให้เบอร์โทรเอาไว้แล้ว
ร้านเล็กใหญ่นมสดสาขาบรรทัศน์ทองนะจ๊ะ ไปพิสูจน์ความอร่อยกันได้เลยว่านมจะฉ่ำขนาดไหนจะหวานขนาดไหน อืม
มันต้องหวานมันแน่ๆ คุณชอบของหวานๆอยู่แล้วคุณก็น่าจะไป นะไอ้อะไรที่มันหวานๆผมกินหมดถ้าไม่หวานไม่กินยิ่งอันนี้นี่กินเข้าไปนี่ซีดเลยนะ
โอ้ยนะฮะ อะไรคะ ฟันผุใช่ไหมเราอะ เสียวฟัน เอาจริงๆนะไอ้เย็นๆอย่างเงี้ยแต่ก่อนนะกินอร่อยแต่พอโตมาปัญหาเกิด
เหมือนโดนเอาไม้หน้าสามตีแสกหน้า พูด คำว่าแก่อย่าพูดอะคุณผู้ชมครับมาสนุกสนานกันต่อกับช่วงนี้นะฮะ ไม่ เป็นไร เราเข้าใจกัน
สกิดยิ้มวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของคุณพ่อ
เมื่อต้องอยู่กับคุณลูกความเฮฮาจึงบังเกิดแบบนี้
ติดตามเลยในช่วงของสกิดยิ้ม
บอกว่าคลิปนี้คือการที่ปล่อยให้ลูกมัวแต่เล่นกับพ่อ

สุดท้ายฮะโอ้โหหงายเงิบเลย

เพราะว่าพ่อเนี่ยคือสูงกว่าตัวโตกว่าถูกไหมความรุนแรงก็อาจจะมากกว่า

ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้หลังเป็นไง ยังดีอยู่หรือเปล่า
ต้องถามคุณแม่ คุณแม่เนี่ยใช่คนถ่ายคลิปไหม เออต้องไปถาม

คุณแม่เลยบอกว่าเนี่ยไม่รู้จะขำหรือจะช่วยยังไงดี

เอานะมันต้องมีประสบการณ์ชีวิต
ดูแลกันให้ดีแล้วกันนะขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะครับจ้า
ค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวสนุกกับการห้อยโหนโจรทยานแบบทาซานไงคะ

แต่ขากลับมันจะกลับยังไง
ไปดูค่ะ ดูหมวกด้วย เดี๋ยวมา
โอ๊ยมันก็สนุกหรอกนะตอนไปอะ

แต่ตอนกลับจะกลับยังไงให้มันง่ายล่ะคะ

ตอนกลับมาอ้าวรับด้วย

ป๊าก็พยายามโยนเชือกมาให้ช่วยดึงให้สาวกลับมานะคะ

เอายังไงก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วป๊าเองก็ต้องประคองตัวเองให้อยู่อย่างมั่นคงนะ
ไม่งั้นร่วงตกลงไปเปียกนะคะคุณป้าค่ะ

ไปดูต่อเผื่อมีอีกหลายคลิปนะคะ

คือมีรถบรรทุกเขาทำกล่องตะปูร่วงกลางถนน

งานนี้งานเข้ากันเป็นแถวเป็นอย่างไรกันต่อบ้าง
เดี๋ยวกลับมาต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

เราขับรถไปตามท้องถนนแล้วจู่เนี่ย

เทกระจาดกล่องตะปูมา
แล้วเราเรียกไม่ทันเราต้องเหยียบอะ

คันต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ดูเหตุการณ์กันหน่อย
บอกเลยว่ายังดีที่ไม่ใช่บ้านเรา
นี่เขาไม่ได้จอดข้างทางเพื่อทำธุระอะไรทั้งนั้นนะ
จอดข้างทางเพื่อซ่อมล้อนี่แหละค่ะ
คือเปลี่ยนล้อเลยล่ะค่ะเพราะว่า
รถที่จอดอยู่สามสิบคันเนี่ยนะคะ

เหยียบโดนตะปูยางแตกไปต่อไม่ได้แล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนทางด่วนสายสี่
ห้า ในนครลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ
เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
ตำรวจลาดตะเวนทางด่วนแคลิฟอร์เนียก็เลยบอกให้ฟัง
ว่ารถบรรทุกที่แล่นผ่านมาน่าจะทำกล่องตะปูตกเอาไว้โดยไม่ตั้งใจ

ตะปูหล่นกระจายทั่วพื้นแบบนี้รถเขาก็ไม่สังเกตไม่รู้
เหยียบแล้วก็ทำให้ยางแตกกันทุกคันเลยเนี่ยนะ
หลักเลยนะยางแตกแล้วขับมาด้วยความเร็วอะ
จริงค่ะคุณชนะแล้วนี่เป็นทางด่วนด้วยไง
เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบมาคุมสถานการณ์นะคะ

ยังเคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
แต่ว่าก็ต้องมาเปลี่ยนล้ออะไร
โอ้โหไม่รู้ว่าล้ออะไรจะพอไหมไง

ดังนั้นก็ดูแล้วก็ต้องกลับมาดูบ้านเราเหมือนกัน
เพราะว่าเราก็มีเรื่องของการย้ำเตือนข้อกฎหมายในการบรรทุกสิ่งของนะคะ
อย่าให้อะไรมันร่วงหล่นลงไปแล้วก่อให้เกิดความเสียหายแบบนี้
ครับมาเรื่องนี้กันบ้าง
บอกว่าเป็นเรื่องราวที่แหมชวนให้คิดว่ามันเป็นไปได้เหรอ

น้ำสกัดเย็นที่เขาว่ากันว่ามีสรรพคุณทานเข้าไปแล้วเนี่ย
โอ้โหรักษาได้สารพัดโลก

ล่าสุดนะครับหน่วยงานภาครัฐเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
เพราะว่าทางกองบังคับการปราบรามเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเขาออกมาเตือน
และแจ้งไปทางอย.ให้จัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วล่ะครับ

คือทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเขาเผยแพร่ข้อมูลจากแฟนเพจ เฟซบุ๊ก อ๋อ

โดยอาจารย์เจตของรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เขาเอามาบอกถึงนี่น้ำสกัดเย็นค่ะเนี่ย
แล้วมาพร้อมกับสรรพคุณที่โอ้โหมันเหนือมันเหนือ
เขาบอกรักษาได้ครอบจักรวาลเลย

โอ้โหนั่นน่ะสิจริงหรือเปล่า

เป็นยาเทวดารักษาป้องกันได้ครอบจักรวาล
แฟนเพจส่งมาให้กับอาจารย์แกดู
อาจารย์ดูแล้วโอ้โหชัดแบบนี้

แล้วดูสิแต่ละขวดประมาณนี้ขายตั้งขวดละร้อยห้าสิบบาท

แล้วไอ้ใสอย่างนี้อย่าไปเชื่อใจ
เพราะไม่รู้ว่าผสมอะไรลงไปบ้าง

เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใส่พวกสเตรอยเข้าไปเยอะ
อะกินเข้าไปมันอาจจะหายปวด
แต่ว่า มันมีโทษมหัน

แล้วจะมโนคิดไปไงว่าอ๋อพอมันหายปวดหายแล้ว

ต่อกินซ้ำต่อเนื่องเดี๋ยวอาการอื่นมันจะมานะครับ

เอาเป็นว่าเจอผลิตภัณฑ์อะไรที่ดูแล้ว

สายด่วนออยนะฮะหนึ่งห้าห้า
หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หก ครับ
หรือไม่ก็ถ่ายรูปร้องเรียนไปที่แฟนเพจ

เห็นแต่พวกสรรพคุณก็คิดว่ามันจะดี
ค่ะแล้วบางทีนะเราก็อาจจะอยากหาอะไรกิน
เพื่อให้เราหายจากการเจ็บป่วยใช่ไหม

ส่วนใครอยากจะเสพข่าวสาร
กระแสต่างที่เป็นไวรัลดิฉันบอกเลยว่า

รับรองว่าคุณจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารอย่างแน่นอน
เป็นข่าวสั้นแต่ได้ใจความ

พบกับผู้ประกาศมืออาชีพทุกคนมาเล่าข่าวแบบง่าย

หิวส้มตำก็ตำมาได้ทุกที่

แต่จะได้ตำส้มตำหรือเปล่า

คู่กัดสะบัดข่าว

เราที่จะได้มือถือสุดเจ๋งสุดจ้าไป
รอมาสองสัปดาห์วันนี้จะได้รู้สักทีค่ะ

ดูซิว่าจะได้กินส้มตำจริงหรือเปล่าครับ

นิวหมดแล้ว

มันอมมันอมที่มะกอกอุ้ยบอ ไอเหม็น

ขูด ไปแอบเล็มแอบกินไป เออ

นะแล้วแถมเป็นตำแบบเดลิเวอรี่

แอบแซ่บดูสักชิ้นสองชิ้นดู

เป็นไปได้มีผู้ใหญ่อีกสักคนหรือเปล่านะ

และสำหรับใครที่รอคอยอยู่ว่าจะเป็นผู้โชคดี

และผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้นั่นก็คือ

ส่งมาบอกเราว่าชอบหน้าหนาวค่ะ
เพราะเวลาหนาวเนี่ยจะได้มีคนมากอด
แถมบอกด้วยว่าเราเนี่ยกอดอุ่นนะ
ถูกใจทีมงานทีมงานก็เลยคัดเลือกมาแล้วก็มอบให้เลยนะครับ

ใครพลาดไปอย่าเพิ่งเสียใจอย่าเพิ่งตกอกตกใจ
เดี๋ยวรอสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันว่าเราจะ เอาของรางวัลอะไรมาให้กับคุณผู้ชม
แต่อยากจะให้ดูกันหน่อยกับมือถือที่เราจะมอบให้

กันมาตั้งหลายสัปดาห์กว่าจะรู้ว่าใครเป็นผู้โชคดี
งามมากเดี๋ยวนี้เขาพับกัน
ทักกันเข้ามาก่อนแสดงตัวตนก่อนนะคะ
ส่วนใครพลาดไปก็รอติดตามได้ว่ารายการของเรามีของรางวัลอะไรมาแจกมามอบอีกนะคะครับ
เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยภาพความน่ารักของเจ้าแมวตัวหนึ่งที่ทำให้คนดูต้องลุ้นตาม
แบบกายกรรมอะ นั่นน่ะสิ ดูสิว่าจะลุ้นขนาดไหน

กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ